ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มแก๊งวัยรุ่น
เขาตั้งชื่อแก๊งว่าโจขอบอ่าง

ตระเวนป้นร้านสะดวกซื้อตอนกลางคืน

เอามาสอบเค้นบอกว่าเอาเงินไปซื้อทั้งยาเสพ

ไปดูหน้าตาของแก๊งนี้กันหน่อยครับ

แถลงผลจับกลุ่มนายปิยพงศ์อินฤทธิ์

อันนี้ก็โตหน่อยเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับ
นายเม่นนามสกุลสมมุติ

แล้วก็นางสาวสุภาวันคงมั่น
มีผู้หญิงด้วยคนนี้อายุสิบเก้าปี
ก็ทั้งหมดทั้งมวลสี่คนนี้ร่วมกัน

ในพื้นที่ของอำเภอศรีมราชา

พร้อมของกลางก็เป็นหมวกกันน็อกสองใบ
ปิดบังใบหน้าเสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุ
อาวุธมีดหนึ่งเล่มรถจักรยานยนต์สองคันนะครับ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นกลางดึกคืน
วันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา

สวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ

จากนั้นก็ถืออาวุธมีดยาวปลายหัวตัด
ก่อเหตุชิงทรัพย์ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
สาขานาพร้าวอำเภอศรีราชา
บังคับให้พนักงานนั้นเปิดลิ้นชัก
วาดเงินสดไปได้ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท

ขี่รถจักรยานยนต์พาหลบหนีไปนะคะ
ต่อมาชุดสืบสวนสพศรีราชา

แบ่งหน้าที่กับเพื่อนอีกสามคน

สถานที่ก่อเหตุแล้วก็ดูต้นทาง ซึ่งก็ไปจับกุมได้ที่บ้านพักแถววัดตโปธารามริมขอบอ่างเก็บน้ำบางพระ
ที่รู้จักกันในชื่อแก๊งโจขอบอ่างนี่ไงที่มาที่ไปของชื่อ ก็คือ
อยู่ริมอ่างเก็บน้ำ
ก็เลยเอามาเป็นชื่อแก๊งซะเลยนะฮะ

โดยมีอาวุธแล้วก็ใช้ยานผ่านะ
ในการกระทำความผิดด้วยนะครับ